มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
กรณีน้องอุ๋ยนักศึกษาชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เสียชีวิตลักษณะคล้ายกับอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วก็เหตุการณ์นี้สลดนะคะเพราะว่าแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตเป็นอาสากู้ภัย
ไปรับศพของแฟนสาวของตัวเองเนี่ยค่ะก็คือภาพนี้
แต่ว่าทางครอบครัวเขาติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าลักษณะของบาดแผลตามตัวของน้องอุ๋ยเนี่ยมีแผลคล้ายกับถูกของมีคมฟัน
จุดหลักนะคะที่เห็นแผลก็คือที่แขนที่หน้าผากและที่ศีรษะ
คล้ายกับถูกฟันนะคะไม่เหมือนกับแผลของการประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ทางครอบครัวก็เลยอยากจะให้ตำรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงให้หน่อยนะคะ
เราก็เลยให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ไปตามความคืบหน้ากรณีญาติของนางสาวบุษยากันทวงหรือน้องอุ๋ย
อายุ ยี่สิบสาม ปี นักศึกษาชั้นปี สี่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าทางญาติของน้องอุ๋ยเนี่ยอยากจะให้ตรวจสอบการเสียชีวิตของน้องอุ๋ยค่ะ
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ทางญาติเชื่อว่าการเสียชีวิตของน้องอุ๋ยนั้นดูมีเงื่อนงำ
อาจจะโดนทำร้ายก่อนประสบอุบัติเหตุหรือไม่
หรืออาจจะเป็นฝีมือของแก๊งสมุไรไทยใหญ่
คือก่อนหน้านี้เมื่อสามสี่เดือนที่ผ่านมา
เคยเป็นข่าวนะคะว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เหมือนกับมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็จะมีมีด
มีเหมือนสปาต้ามีเหมือนดาบสมุไรไปไล่ฟันคน
จนแบบจนคนแบบบาดเจ็บเสียชีวิตอะไรแบบนี้
ญาติของน้องอุ๋ยก็เลยคาดว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า
ทีนี้ทางนางนงลักษ์กันทวงอายุห้าสิบสามปีนะคะ
ก็เปิดเผยทั้งน้ำตาค่ะถึงการสูญเสียน้องอุ๋ย
นางนงลักษณ์ก็คือคุณแม่นะคะ
คุณแม่ของน้องอุ๋ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุสองวัน
คุยกับลูกสาวน้องอุ๋ยบอกแม่ว่า
จะกลับมาบ้านสักประมาณวันที่สองพฤศจิกายน
แล้วก็จะไปฝึกงานน้องอุ๋ยเรียนอยู่ปีสี่
คณะสาธารณสุขศาสตร์เรียนจบแล้วเหลือแค่ฝึกงาน
แล้วก็รอรับปริญญาเท่านั้นเองค่ะ
ความฝ่ายฝันคือการได้ช่วยเหลือผู้อื่น
แต่สุดท้ายก็ต้องมาประสบอุบัติเหตุซะก่อน
โดยที่คุณแม่บอกว่าไม่มีลางบอกเหตุอะไรล่วงหน้าเลยนะคะ
แต่แม่ติดใจบาดแผลที่ตัวของลูกสาวอะค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะมีสามจุดนะคะที่เห็นแผลค่อนข้างชัด
ก็คือที่แขนที่หน้าผากที่ศีรษะ
บาดแผลคล้ายกับถูกฟัน
คุณแม่บอกว่าบาดแผลไม่เหมือนกับการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วจุดที่เกิดเหตุเป็นจุดที่ชอบมีการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นด้วย
เคยแทงกันฟันกันหลายครั้งตรงจุดนี้
ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องอุ๋ยอีกครั้ง
ว่าถูกทำร้ายหรือเปล่านะคะ
บาดแผลของน้องมีสามสามแห่ง
มันมีแขนด้านขวาที่ลึกเหมือนเหมือนหอยมีดฟันอะ

แล้วหน้าผากนี่น่ะมันกับเอี้ยลึกจนถึงกระโหลกเลยอะ
ด้านหลังนี่แหมด้านหลังนี่จะยาวน้อยหนึ่งลึก แผ่วอันน่ะลอยออกมาเลย
ภาพนะที่เป็นไทยไปหึนะเขาก็อึ้งเอ๊ะรถสแลบมันต้องเป็นอย่างนี้เนาะหน่วยกู้ภัยท่านก็บอกว่า อัน มันไปเจ้ยเนาะแม่ ถ้ารถล้มเองน่ะ

แต่นี่น่ะมันมีแค่นิดเดียวนิดเดียว
ส่วนคุณพ่อของน้องอุ๋ยนะคะ

คุณพ่อบอกว่าหลังสูญเสียลูกสาว

นับตั้งแต่เกิดเหตุพ่อแม่ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าฝากความหวังไว้กับลูกสาวคนนี้
อุ๋ยเป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
หลังเรียนจบคือตั้งใจรอชื่นชมความสำเร็จของลูกในวันรับปริญญา
ปีหน้าจะรับปริญญาแล้วอะค่ะ
ก็มามีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นซะก่อนนะคะ
หลังเกิดเหตุทางครอบครัวของน้องอุ๋ยก็พยายามหาภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาข้อเท็จจริงการเสียชีวิตของน้องอุ๋ย
แต่ปรากฏว่ากล้องที่อยู่ตามจุดต่างเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ก็เลยไม่มีภาพไม่รู้ว่าที่แท้จริงเนี่ย
อุ๋ยเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
ครับ อย่างกล้องวงจรปิดเนี่ยที่นั่นเป็นสี่แยก
นะครับ ตรงสะพานนะเพราะไปดูแล้วสะพานนั้นมันน่าจะถ้าตรงนั้นไม่เสียนะ มันจะจับภาพได้
แต่แต่น้าแกไปดูแล้วเสียตัวไหนก็เสียตัวไหนก็เสียแล้วก็วอนผู้ที่ ผ่านไปผ่านมาที่เขาเห็น ที่
เขาเห็นเหตุการณ์ บางทีเขายังมีกล้องหน้ารถบ้าง ขอขอขอขอช่วยทีแล้วถ้าถ้ามีนะครับถ้าบุกในคนไทยด้วยกันนะครับ ความสูญเสียครั้งนี้มันมัน ถ้า
ทีนี้จากการไปสอบถามญาติของน้องอุ๋ยนะฮะ

อุ๋ยเนี่ยกลับจากการไปงานเลี้ยงกับเพื่อนในคณะนะฮะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์จากตัวเมืองเชียงใหม่ มุ่งหน้าไปที่บ้านญาติที่อำเภอสารพี ระหว่างทางเกิดประสบอุบัติเหตุบริเวณเชิงสะพานศรีบุญเรือง ในช่องทางเบี่ยงจากถนนเชียงใหม่
รถถลายไปไกลกับพื้นกว่า ยี่สิบ เมตร
ตามภาพที่เราจำลองให้คุณผู้ชมได้ดู
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

หลังจากมีการตรวจสอบสภาพศพแล้วว่าเป็นอย่างไร
ก็บอกว่าคือหน้าผากของน้องอุ๋ยมีแผลยาว
เหมือนถูกของมีคมพอคุณหมอบอกแบบนี้
ญาติก็เลยติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าก่อนที่จะประสบเหตุผู้ตายถูกทำร้าย
จนเป็นเหตุทำให้รถเสียหลักแล้วก็ไปชน
จนถึงขั้นกับเสียชีวิตหรือไม่นะครับ
ทางด้านตำรวจนะฮะโดยพันธุ์ตำรวจเอกสงกราน
สันวงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสารพี
ก็บอกว่าหลังจากได้รับการร้องเรียนจากญาติ
คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งชุดสืบสวนตรวจสอบภาพ
ตามกล้องวงจรปิดเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุพบร่องรอยการถลายไปบนพื้นถนน
ประมาณสักยี่สิบเมตรได้ซึ่งก็บ่งบอกได้ว่า
รถเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วขณะที่บาดแผลตามร่างกาย
ตามศีรษะที่บอกไปนั้นก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
หากเป็นแผลที่เกิดจากของมีคมจริง

อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นแก๊งสมุไรไทยใหญ่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ขอบของแผลจะเรียบลึกแล้วก็ยาวถ้าเป็นมีด
แต่บาดแผลของผู้ตายลักษณะคือมันกว้างไม่ลึกและขอบไม่เรียบ
ซึ่งรอยแผลเปิดกว้างอาจจะเกิดจากการที่รถถลายไปตามพื้น
ทำให้แผลมันฉีกแล้วก็กว้างแบบนี้ก็ได้
ทีนี้ค่ะทางตำรวจเขาบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมในช่วงวันและเวลาในช่วงที่เกิดเหตุ
ยังไม่มีกลุ่มคนร้ายต้องสงสัย
ก็เจอแค่ผู้ตายเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดอื่น
เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมโดยยืนยันว่าเชียงใหม่
ไม่มีแก๊งซามูไรไทยใหญ่แน่นอนนะคะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่กวดขันตามจับกลุ่มกลุ่มดังกล่าว
ที่เคยก่อเหตุในอดีตไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็พบว่าเป็นเพียงกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ที่พกพาอาวุธนัดคู่อริมาเคลียร์กัน
ไล่ตีกันไม่ได้เป็นลักษณะของแก๊งสมุไรอะไรนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งว่า

เป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นการถูกทำร้าย

เพื่อมาชี้แจงญาติให้กระจ่าง

รวมถึงต้องรอผลการตรวจชนะสูตรพลิกศพ
ที่ตรวจดูอย่างละเอียดถึงสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ

เรานึกภาพว่าถ้าน้องอุ๋ยเนี่ยขับรถมานะครับ

โดนกลุ่มวัยรุ่นขับรถประกบนะครับ
จะต้องปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด
ซึ่งตอนนี้เราตรวจสอบดูแล้วก็ยังไม่ไม่พบนะครับ
ฟัน ขณะที่ยังขับรถอยู่นะครับ
ก็ต้องถามว่า บาดแผลที่สงสัยเนี่ยมี หน้าผากมีด้านหลังแล้วมีแขนอีก
แล้วจะฟันยังไงทีเดียวให้มันเกิดสี่แผล

ขับรถอยู่ดีๆเขามาฟันปุ๊บพอเดียวสี่แผลต้องมีมีดดาบสี่เล่ม
ฟันจากแขนด้านในมันที่ปรากฏตามภาพเอ่อ
บาดแผลเนี่ยมันยากมากที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ
จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวของเรานะคะเนี่ยค่ะเราก็ส่งนักข่าวไปที่จุดเกิดเหตุเลยคุณผู้ชม
จุดตรงนี้เป็นทางโค้งค่ะ
รถก็เยอะนะคะแล้วก็ขับเร็วพอสมควร
ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ผ่านเส้นทางนี้จะขับกันค่อนข้างเร็ว
ยังมีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุบนพื้นถนนอยู่เลยนะคะ
เป็นลักษณะของรอยรถทะไหลบนพื้นเนี่ยเป็นแนวยาวเลย
จุดนี้มีหินกรวดอยู่เยอะค่ะ
แล้วก็พบว่าจุดนี้มีเกาะกลางถนนที่ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืน
แล้วขับรถมาหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วเนี่ยนะ
อาจจะเสียการทรงตัว แล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะครับ
ทีนี้นะตอนนี้ก็ต้องรอ
รอผลการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง